รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

เอาละครับ หกสิบ นาทีอย่างนี้ไปนะครับจะเป็น หกสิบ นาทีของความอัศจรรย์นะครับ

มากนะฮะเพราะอะไรเพราะว่าตัวเองโดนมาเต็มเต็มราหูคุณผู้ชมฮะ
ย้ายแต่ละครั้งนี่จะมีเรื่องราวเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นทั้งทั้งดวงเมืองเอง
ในวงการบันเทิงเองหรือแม้กระทั่งตัวเราเองด้วยอย่างเช่นปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ราหูเนี่ยนะฮะทับราศีสิงศ์ก็คือคุณ เป็นยังไง หนักหนัก บริษัทที่มีอยู่แทบจะต้องปิด
ทะเลาะกับคนแบบว่าเคยมีคนสนิทก็ต้องแตกกันไปคือคนเดินออกเดินออก
อันนี้จากที่ตัวเองเจอมาแล้วก็รอคอยมาตั้งแต่สมัยทำทอล์กทะลุดาว
อาจารย์ลักษณ์ก็บอกว่าเฮ้ย ต้องเตรียมรับมือนะแต่ก็ไม่รู้มันจะหนักขนาดนี้
อืมจนแบบว่ารอคอยนับวันเลยว่าเมื่อไหร่จะถึงสี่สิงหาคม
ที่สำคัญนะฮะย้ายมาสู่ราศีกรกฎ ผมและ อืม คุณ คุณอาจจะโดนอย่างเรา
หรือเปล่าก็ไม่รู้คนที่จะให้คำตอบเราได้ฮะ
วันนี้ขอต้อนรับหมู่ขั้นเทพฮะอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศครับ
ขั้นเทพ สวัสดีครับ วันนี้เราจะคุยถึงเรื่องราวของราหู
ได้เลยได้เลย เอาจริง อ่า อาราหูนี่ตอนนี้คือส่งออกไป
คือจะเป็นส่งสิงย้ายจากราศีสิงศ์ย้ายจากสิง
ส่งผลให้ราศีสิงศ์จากนี้เป็นต้นไปจะเกิดอาการดังต่อไปนี้
หายไปอย่างเหมือนกับแบบฝัน ชีวิตก่อนหน้านี้นั้น โอ้โห
มีแต่อีลุงตุงนางวุ่นวาย สับสนอนละหมานอื้ออึง
ตั้งแต่วันที่สิบหกมกราคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะ จนถึงวันที่สี่สิงหาปีหกสิบ
ชาวราศีสิงศ์ถูกเลขแปดนี่คือราหูทับเรือนชะตาตน
มันแปลว่าตัวเองเนี่ยเหมือนชีวิตเนี่ยมันจะเกิดสองอย่าง
ทุกท้อเหนื่อยระทมสูญเสียพลัดพราก
เกิดอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นมากมายแต่ประเด็นสำคัญคือมันจะเกิดข้อหนึ่งคือ
เกิดความแข็งแกร่งเกิดประสบการณ์ นั่นคือเอฟเฟคของราศีสิงห์ที่โดนมาหนึ่งปีครึ่ง
คุณกำลังจะหลุดพ้นแล้วล่ะหลังจากนี้ หลังจากสี่สิงหาคม
ชีวิตจะดีขึ้นเลย เปลี่ยนแปลงมันจะดีขึ้นตามผลบุญของแต่ละแต่ละคน
ราศีสิงศ์ทั่วฟ้าเมืองไทยและทั่วโลกบุญเดิมกับบุญปัจจุบันไม่เท่ากัน
บางคนเนี่ยไปตักบาททุกวันพระแต่บางคนตักบาทแค่วันเกิดวันเดียว
ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นไอ้ผลตรงนี้มันไม่เท่ากันแน่นอนถูก
เพราะฉะนั้นราศีสิงศ์คุณเตรียมเฮสิ่งที่จะพัฒนาแล้วก็ดีขึ้น
หลังวันที่สี่สิงหาคมคือ ราศีสิงศ์ก็จะหลังจากนี้เป็นต้นไป
คุณจะรู้สึกว่ามันเบาเบาโปร่งแล้วสิ่งที่คิดจะทำมันก็เริ่มมีลู่ทาง
ช่องทางและอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือ
คนรักจะกลับมาไหมถ้าเกิดเลิกลากันไปในช่วงที่โดนลาหูเข้า
ถ้าเรื่องความรักเนี่ยดาวความรักโคจรไปเป็นวินาศแก่เรือนชะตา

อะ ยังนะ ดาวคู่ครองของชาวราศีสิงห์โคจรไปเป็นวินาศกับเรือนชะตาตัวแปลว่า ก็เขาบอกวินาศอีกแล้ว
เอ้ยเอ็งคุกเข่า กอดแข้งข้า ครับอ่ากอดข้าหอมข้าครับเออเออคือบังคับบัญชาการได้
คู่เป็นวินาศแปลว่าคู่อยู่ใต้เรา คือหลังจาก สี่ใช่ไหม นี่ เออนี่แหละ
คนราศีสิงศ์เนี่ยมันจะมีอฤทธเดชอำนาจ
ปัตตนิเป็นวินาศจงจำเอาไว้
ถ้าเกิดใครเป็นคู่ราศีสิงศ์มีปากมีความกล้า

ราหูเนี่ยทำไมคนต้องตกอกตกใจขนาดนั้น

ในทางปรัชญาราหูเนี่ยท่านเป็นยักษ์
แต่ในทางดวงดาวลาหูเป็นเงา
ราหูเนี่ยท่านไม่ได้มีความเป็นตัวดาว
มันเป็นโหนดมันเป็นสภาพของเงา
ลาหูคือเงาของโลกมนุษย์
การเกิดของราหูเนี่ยเกิดจากอาทิตย์จันทร์โลกทำมุมถึงกัน
ในมุมที่เกิดเงาจึงเรียกลาหู

พระราหูเกิดจากผีขโมดมาสร้างให้เป็นยักษ์ใหญ่
นามเทพราหูมันเป็นตำนานการเกิดของเทพ

หัวผีขโมดทั้งหมดสิบสองหัว
เอามาป่นให้เป็นผงแล้วห่อด้วยผ้าสีดำนะ

จงบังเกิดเป็นเทวราชนามเทพพระราหู

ท่านมีที่มาที่เกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธว่า อืม

เรียกว่าท่าศรีหาสายญาติคือท่าราชศรี ครับ

ปางโปรดอสุรินทราหู

จะต้องเทศโปรดเทวดายักษ์ครุฑนาคต่างๆ ตั้งแต่เที่ยงคืนเป็น
เทวดาต่างก็ไปฟังธรรม ก็มาคุยกันราหูซึ่งเป็นยักษ์ได้ยินก็บอกว่า
พุทธองค์เป็นมนุษย์เหรอเป็นมนุษย์ก็ตัวเล็กสิเราไม่อยากไปฟังธรรมหรอก
มนุษย์ตัวเล็กเราจะทำท่ายังไงเวลาจะไปฟังธรรมจากพุทธองค์
เราซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ไม่ต้องแงะฟังเหรอ
วันหนึ่งราหูก็ทนไม่ได้ที่เทวดาเล่าให้ฟังถึงคุณวิเศษแห่งธรรมะ
ก็ตั้งใจเข้าไปเฝ้าพอเข้าไปเฝ้าเสร็จพุทธองค์รู้ด้วยที่พยาน
อานนท์ให้ปูที่ลาดอันกว้างใหญ่ไว้ วันนี้อสุรินทราหูจะมาฟังธรรมจากเรา
เราจะแสดงฤทธิ์ให้ลาหูเห็นเพียงผู้เดียวเท่านั้น
แล้วท่านก็แสดงท่านอนศรีธัชนาที่ใหญ่กว่าราหูสักร้อยพันเท่า

ราหูจึงได้ฟังธรรมจากองค์สมาในครั้งนั้น
และลดที่ถือว่าตัวเองไม่ได้ใหญ่โตจริง

ยังมีฤทธิ์ของผู้มีฤทธิ์มากกว่าเราที่ใหญ่กว่า
แสดงว่าที่อาจารย์บอกคนที่โดนลาหูเล่นงานที่จริงไม่ไปไหว้พระนอน ควรจะไป

เพราะพระนอนท่านเคยปราบ ฤทธิ์หรือพยศของราหูได้ถูกต้องไหม
เอาอย่างนี้ทำไมถึงต้องย้ายวันที่สี่สิงหาคม
มันมีการคำนวณตามปฏิทินที่เรียกว่าปฏิทินโหน
ที่จะต้องไปเรียนในสายที่เรียกว่าสุริยยาสารำ
เมื่อกี้อาจารย์พูดไปแล้วว่าราศีสิงศ์เนี่ยดีขึ้นมาบ้างละ

แต่ก็เราจะได้ยินว่าย้ายจากราศีสิงศ์เข้าสู่ราศีกรกฎ

จะมีวันที่กำกับหมดเลยว่าราหูอยู่ในราศีไหน

อาทิตย์หนึ่งจันทร์สองอังคารสามพุธสี่พระศดีห้า ศุกร์หกเจ็ดเสาร์ดาหูแปด

ราหูเนี่ยตามคำคำนวณเนี่ยสุริยาตเนี่ยนะอยู่ราศีสิงห์วันที่สิบหกมกราปีห้าเก้าจนถึงสี่สิงหาปีหก
ยกเข้าสู่ราศีกรกฎอยู่ราศีกรกฎตั้งแต่สี่สิงหาหกสิบจนถึงยี่สิบสองกุมภาพันธ์ปี

แต่คนที่เกิดราศีกรกฎสิคนเขากลัวเรื่องลาหูอยู่แล้ว
ปีครึ่งที่ชาวราศีกรกฎจะต้องเตรียมรับเขาจะเป็นยังไงกันบ้าง

เพราะราหูเข้าชึบเนี่ยในทางโหรศาสตร์บอกว่างี้หนึ่ง
คือพระอาทิตย์กับศุกร์เนี่ยเป็นคู่สมพลดี

แล้วก็แปดกับสองเป็นคู่สมพลดี อืม

แปลว่าราหูยกเข้าสู่เรือนกรกฎคือเรือนพระจันทร์

คนเกิดราศีกรกฎเนี่ย ในขณะที่ราหูเข้าทับเรือนชะตาตัวเนี่ย

หมายความว่าคนเกิดราศีกรกฎ
คือราศีของคนใจอ่อน

พระจันทร์แปลว่าราศีแม่ธาตุน้ำ

แปลว่าราศีกรกฎเป็นราศีปรับตัวเก่ง

หนุ่มไปทำตรงนู้นสิตรงนี้สิคือมันเป็นการเปิดทางว่า

น้องมาเดี๋ยวจัดให้

จะไหลมาเทมาขอน้องมาเถิด
เข้าใจไหม อ่าแล้วถ้าเกิดแล้วถ้าคนไม่ดีล่ะ

มันแตกต่างจากราศีสิงศ์ใช่ไหมมันแตกต่างเลย
สิงคือโดนหนัก ชาวราศีสิงศ์
ดาวเจ้าเรือนของชาวราศีสิงศ์คือดาวอาทิตย์

หมายถึงว่าคือการย้ายราหูครั้งนี้

เนื่องจากว่าราศีถูกกัน

ไม่ถูกกันแต่กรกฎเนี่ยราหูเข้าทับชึบ

ไม่มีรถก็มีรถมีรถอยู่แล้วก็มีรถมากขึ้น

สินมากขึ้นรายการมากขึ้น

คือเขาส่งเสริมกัน ไม่ทุกคน
ไม่ทุกคนอีกแล้ว ก็นี่ไง

ค้าขายที่มีเกี่ยวข้องกับ

ความอยากได้อาหารของกินของใช้

ข้าราชการทหารตำรวจ
โยกย้ายเปลี่ยนแปลงตำแหน่งสูงขึ้น
การที่ราหูทัพเนี่ยมันตีความหมายได้ว่า
ในวันเวลานี้เราอาจจะต้อง

ที่จะเกื้อกูลกันการต่อไปในยาว

อย่ากลัวกับการเปลี่ยนแปลงในกรณีที่เกิดราศีกรกฎ

เพราะนี่เก่าครับเห็นเรื่องมาเยอะมากเรื่องนี้
สถิติที่เราเห็นกันมาทุกครั้งที่ลาหูย้าย

เรื่องนี้ อาจารย์อยากจะพูดเรื่องนี้เป็นเรื่องแรก

ราหูเข้าสู่พบพันธุเนี่ย มันเป็นอุดมคุณวิเศษกับดวงเมืองนะ
มันแปลว่าอาจจะเกิดหนึ่ง
มีเรื่องของ transportation คือการขนส่งที่รวดเร็ว
เพราะอะไรเพราะราหูเข้าสู่พบพันธุของชะตาเมือง

แปลว่าสิ่งที่เคยช้ากับเร็ว
แปลว่าระบบรถไฟฟ้าความเร็วต่างรถไฟต่างระบบขนส่ง
มันจะมีความคล่องแคล่วมากในพื้นสาธารณูปโภคพื้นฐานของประเทศนี้

หนึ่งที่ดินต่างจังหวัดราคาจะแพงขึ้น

คึกคัก คึกคัก

นับตั้งแต่ต้นปีห้าเก้าจนถึงประมาณ ปีสองพันหก

วงการบันเทิงนะซบเศร้า ดับตายจอดำ

อาจารย์กำลังจะบอกครั้งที่แล้วราหูย้าย

จะกลับมาคึกคักอีกครั้งได้
อาจารย์แต่ส่วนใหญ่ราหูย้ายอย่างที่เมื่อกี้ถามไป
ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้เพราะราหูเข้าพบพันธุแม่ธาตุน้ำ
เรื่องน้ำจะเป็นภัยที่น่ากลัวที่สุด

อาจารย์จริงไหมที่ใครโดนราหูให้เดินทางบ่อยมันจะเป็นการช่วยได้

ลองไปเปิดคัมภีร์ในรามเกียรดู
จะมีการกล่าวถึงราหูอสุรินทราหูถึงลักษณะตน
หรือรวมถึงเมื่อครั้งสุนทรผู้ที่
ต้องจรลีลงสู่เรือแล้วก็ล่องไปเรื่อยทำไมล่ะ
ก็เมื่อมาแล้วกูก็ไปแล้วเว้ย
มาแล้วกูก็ไปแล้วเว้ยจะอยู่ทำไม
ด้วยเคาะซ้ำกรรมทรัพย์วิบัติเป็นมิแลเห็นที่อันซึ่งจะพึ่งพา

ดังนั้นจึงต้องจรจรลีจรลงเรือล่องไป
เมื่ออยู่บนแผ่นดินนั้นมีเคราะห์มีภัยกูขอร่องเรือไปพ้นเคราะห์
ดังที่กูว่านี่คือความหมายโบราณนี้เลยนะ
เขาจึงบอกให้เดินทางกันหน่อยถ้าสมมุติมีคือ เวลา
มีราหูทับดวงชะตาเนี่ยการเดินทางการเปลี่ยนแปลงชีวิตจะดี
เอาอย่างนี้ดีกว่าราหูยกราหูย้ายสิ่งหนึ่งที่คนไทยจะต้องทำกัน
เราจะรู้ว่าต้องเตรียมของดำมาไหว้ล่ะ
ทำไมต้องเป็นของสีดำ ราหูมีกำลังสิบสอง
หมายความว่าพระอาทิตย์เกิดจากราชศรีสิบหกตน
มาห่อด้วย ผ้าสีแดงและประพรมน้ำมริดเกิดเป็นพระอาทิตย์
พระราหูเกิดจากหัวผีขโมดสิบสองหัว
เอาเฉพาะหัวมานะเลยมีไม่มีไม่ครบสมบูรณ์
แล้วมาห่อแล้วประพรมด้วยน้ำอริสที่กวนเกษียณสมุทร
บังเกิดเป็นเทวราชห่อด้วยผ้าสีดำเกิดเป็นเทพราหู
เพราะฉะนั้นลาหูมีกำลังสิบสองจึงต้องมีการบูชาด้วยของสิบสองอย่าง
เพื่อให้เข้ากับกำลังของเทวดาให้เทวดาของพระราหูหรือฤทธิ์หรือยานบริราหูรู้ว่า
เขาจัดชุดบูชาเราเขาตั้งของดำสิบสองอย่าง
เขาจุดทูปสีดำสิบสองดอกเทียนสิบสองเล่มอย่างนี้เป็นต้น
นี่เลยฮะของดำต้องทั้งหมดสิบสองอย่าง
บางคนบอกแปดบางคนบอกสิบสองสรุปแล้วจำนวนเท่าไหร่กันแน่อาจารย์
จริงแล้วโบราณการก่อนเนี่ยการบูชาต้องบูชาตามกำลัง
อาทิตย์หกอังคารแปด พุธสิบเจ็ดพระหัสบดีสิบเก้า
ศุกร์ยี่สิบเอ็ดเสาสิบราหูสิบสอง
ของจำเป็นไม่ต้องไม่ใช่เอาไก่ ดำ ได้ไหม ต้อง เออต้องเอาไก่ดำบางคนบอกไม่ควรใช้ของคาว
มีกำลังสิบสองจะเป็นของขาวหวานภาษาบูชาเรียกว่ามัชฉะมังสะ
มัชฉะก็คือพวกเนื้อสัตว์ต่างพวก พวกปลากุ้งได้หมด

การบูชาศักระเทพราหูทรงครุฑ

พุทธทรงช้างพฤษฎีทรงกวางทองสุขทรงโคเสาทรงเสือราหูทรงครุฑ

มันเป็นภาพที่มีการปั้นมาเป็นรูปรอยองค์แล้ว
เมื่อครั้งราชการที่ห้าโดยปฏิมากรช่างหลวง
เราจะเห็นทุกวันสงกรานที่วัดพระแก้ววังหน้าเขาจะไม่ให้ส่งน้ำ
ชุดนี้เลยนะสูงประมาณเท่านี้
ราหูทรงครุฑถือถือค้อนหรือกระบอง
ทีนี้จะพูดให้ฟังว่าการไหว้พระราหูเนี่ย
ไหว้ได้ตั้งแต่ก่อนวันยกย้ายบวกรบเจ็ดหรือสิบสี่วัน
นี่ของดำแปดอย่างจัดมาถวายทูบสิบสองดอก
อันดับแรกเนี่ยจะจุดเทียนก่อนหนึ่งเล่มนะ
ขอให้ความสว่างแห่งเทียนนี้เป็นความสว่างแห่งการบูชาสการะ
ด้วยความเคารพในพระราหูปึ้งปัก
แล้วก็เอาทูบที่ละสิบสองดอกจุดฟึ้ง
ขอกำลังแห่งทูบสิบสองดอกนี้

จงสื่อไปถึงยานแห่งองค์พระราหูทรงครุฑบรมโพธิสัตว
รับรู้การบูชาศักระของข้าพเจ้า

ข้าพเจ้าขอถวายเครื่องของบวงสวงสังเวย
บัตรพรีนี้แก่เทพราหูทรงครุฑ

นี่เป็นอาหารอันเกิดจากมนุษย์ที่ปรุงแต่งจัดหา
ด้วยกำลังสติปัญญากำลังทรัพย์

อาจารย์แล้วอย่างนี้ต้องเอาทูบปักไว้บนบนอาหารด้วยไหม

แล้วตักปักต่างหากวันนี้อย่างอย่างละดอก

จะไปมูที่ไหน ตัวผมเองนั้นจะไปที่วัดเจ้าอาม

สืบชะตาสะดอกเคราะห์ที่วัดพระธาตุฮริพุนชัย

ภาคเหนือตอนล่างจัดที่วัดไซใต้จังหวัดนครสวรรค์กลางเมืองปากน้ำโพ
ภาคใต้นะไม่มีไม่ได้จัดนะ
ภาคกลางนะจัดที่วัดเจ้าอามนะ

เพื่อไปตักน้ำมนต์ในวันต่อไปเพราะเขาจะเสกน้ำมนต์เอาไว้ให้ไว้อาบตัวแก้ภัย
อ้าวราหูย้ายยังไม่หมดแค่นี้เดี๋ยวเบรกหน้านอกจากราศีกรกฎแล้วก็ราศีสิงศ์
ราศีอื่นๆที่โดนราหูเล็งจะมีราศีอะไรกันบ้างพักกันสักครู่ฮะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใคร
ยังอยู่กับมูไนท์นะฮะช่วงนี้อย่างที่เราได้ยินกันมาไม่ว่าจะเป็นทั้งข่าวออนไลน์ออฟไลน์เราจะยินแต่ว่าราหูย้ายราหูย้าย
เมื่อกี้เราพูดไปแล้วสองราศีที่มีผลกระทบโดยตรงคืออะราศีสิงห์ย้ายออก

ทีนี้มีอีกประเด็นหนึ่งอยากจะชี้เห็นนะว่า
ในขณะราหูย้ายราศีทำไมเราจึงไม่แนะนำการไปบูชาแบบนี้ที่บ้าน

เพราะราหูอาจจะให้โทษแก่เราได้

เขาจะตั้งแบบนี้บูชาที่บ้านเมื่อรับ

สรุปแล้วคือจะต้องไหว้เอาไหว้หรือไม่ไหว้ฮะเนี่ย

ราหูเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนพบราพะหมายว่า

แต่ในหนึ่งปีที่ผ่านมาราหูเนี่ยมีตำแหน่งเป็นประแปลว่าปูปูปะปะแปลว่าราบของราศีเมษไม่พึงปรากฏแต่พอหลังวันที่สี่สิงหานี่เป็นต้นไปราหูยกจากประประปูปูเป็นตำแหน่งจุลจักรแปลว่าเริ่มขยับและแรง
นักท่องเที่ยวเริ่มมาราคาที่ดินเริ่มขยับพ่อค้าพ่อขายเริ่มดีพอกันยายนเริ่มดีเพราะนั้นราศีเมษจึงดีตามราศีเมษเหมือนกับดวงเมืองอะเศรษฐกิจก็ดีขึ้น มีความมั่นคงขึ้นเจริญก้าวหน้าขึ้นมีความรักที่ดีขึ้น โอเค
โหเนี่ยต้องมาสังขยนาเรื่องวิชากันใหม่เลยนะ
คือคือทั้งลักษณะทั้งราศีถูกไหมฮะ

เมื่อกี้เมฆแล้วกรกฎไปแล้วตุลไปแล้วอะไรอีกต่อดีฮะ

พิจิกเนี่ยราหูเป็นดาวเจ้าเรือน
พิจิกราหูเป็นดาวเจ้าเรือนพบพันธุพันธุโคจรเข้าสู่ภพ สู่พระ
แปลว่าราศีพิจิกษ์มีเกณฑ์ได้ บ้านใหม่ รถใหม่
หรือมีเกณฑ์ได้ทรัพย์สินใหม่ที่มั่นคงขึ้น
แต่ว่ามันยังมีความซึมลึกจากดาวเสาทัพอยู่
เพราะฉะนั้นเมื่อราหูยกเนี่ยยังอาจจะไม่แสดงคุณเต็มที่
จะแสดงผลเต็มที่เมื่อผ่านหนึ่งธันวาคมปีนี้ไปแล้ว
แปลว่าจะได้เพื่อนใหม่มิตรใหม่ จะมีการงาน

เพราะ ราหูเป็นดาวเจ้าเรือนพบกรรมะของราศีพฤศพ
เพราะฉะนั้นเมื่อกรรมะมาสู่เรือนสาชะสาชะแปลว่าการเดินทางการติดต่อ
จะมีชื่อเสียงกระจรกระจายติดต่อซื้อขายเดินทางอะไร
ความคล่องตัวในการดำเนินไปของชีวิตมีมากขึ้น ดีขึ้น
ก็ดีขึ้นอีก ต่อไป ใช่ มังกร ราศีมังกรราหูมะเร็งดวงชะตา
มีแต่จ่ายเงินเสียเงินรายได้ไม่เข้านะจบเลิกธุรกิจธุรกรรมมีปัญหาเรื่องบริวารพอเลยสี่สิงหาคมเป็นต้นไปราหูยกมะเร็งชะตา
สองมันมีคนรอบตัวที่เป็นหุ้นส่วนเฮ้ยทำอย่างนี้กับฉันสิหรือจะเป็นคนรัก
คนข้างตัวแนะนำมันจะเป็นคุณแก่ชาวราศีมังกร อืมมีมีเสียไหม มีเสียก็คือ
คนที่เกิดราศีมังกรและคู่ที่อายุมาก มีเกณฑ์ป่วยแก่เจ็บตาย โอเคนะฮะนั่นคือมังกรต่อไป ราศีธนู
ราหูเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนพบเพื่อนเขาเรียกพบสหัชชะ
จรเป็นมรณะแก่ชะตาชาวราศีธนูก็แปลว่า
คนเกิดราศีธนูมีเกณฑ์เสียเพื่อนรัก
เพื่อนรักตายจาก ข้อดีอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไกลไปต่างประเทศบ่อย
ห่วงที่ราศีโคจรเป็นมรณะตั้งแต่สี่สิงหาคมนี้ไปปีครึ่ง
ในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการเงินชาวราศีธนูก็เห็นว่า
ดาวการเงินจะมีเรื่องราวของภาระที่หนักหน่วงขึ้นแต่
จะเป็นภาระเพื่อความมั่นคงในระยะยาว
เช่นกู้ซื้อบ้านซื้อที่แล้วได้ทรัพย์สินแต่เป็นหนี้

เป็นสองปีแห่งความรากเลือด
แต่เป็นรากเลือดแบบมั่นคงในการอดทนและสู้
ต่อไปชาวราศีกัน อ่ากัน

ราหูโคจรเข้าสู่เรือนลาพะ

ไอ้ราศีกันเนี่ยดีมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะ

ราหูเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนพบอลิ
อลิมาเป็นลาพะจร

กลับมาเป็นลาบแก่ตัวคนเกิดราศีกันเอง

ชาวราศีมิถุนราหูมาค้นทรัพย์เรือนการเงินแปลว่า
จากนี้ชาวราศีมิถุนจะมีเกณฑ์เรื่องของค่าใช้จ่ายรายจ่ายที่เป็นธุระภาระยาวไกล

กู้ซื้อรถห้าปีหกปี

แต่ถ้ามีหนี้เพราะการเสี่ยง การจ่ายสุรุสุราย

หรือการไปเซ็นค้ำประกันใครอย่าเด็ดขาด

ราศีมีนเนี่ยราหูเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ
จะมีลาบผลที่เกิดขึ้นบนการเดินทางทั้งใกล้และไกล
จะมีลาบผลนั้นเกิดขึ้นจากสิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน

ดาวพระฤหัสบดีจะโคจรเป็นมรณะกับเรือนชะตาตัว
แปลว่าตัวเองจะหลงตัวเองเพราะฉะนั้นต้องตั้งสติเลย

ท้อแท้เบื่อเซ็งเหนื่อยล้า

มีเรื่องที่น่าท้าทายมีเรื่องใหม่

ชีวิตของชาวราศีกุมจะดีขึ้น

แปลว่าช่วงรอยต่อระหว่างสี่สิงหา

มีเกณฑ์เสียเงินพลาดผิดหวัง
มีปัญหาเพราะนั้นชาวราศีกุมจึงต้องระวังบนรอยต่อของดาวประจำตัวยกย้ายคือสี่สิงหาถึงห้ากันยายน หลังตรงนี้แล้วดี ทีนี้ประชาชนจะทำไงประชาชนถ้าเกิดไปร่วมพิธีที่ผมบอกกล่าวไม่ได้ เอา ครบถ้วนบริบูรณ์
แล้วกดอาตานาติยปริศ ให้สวดพระคาถานี้ก่อนนอนทุกคืน

ข้าพเจ้าขอตั้งดวงจิตอุทิศบุญกุศลที่เกิดจากการเจริญพระพุทธวันนี้
ถวายแด่เทพพระราหูทรงครุฑขอท่านจงรับ
ขอท่านจงประทานพรให้ข้าพเจ้าเป็นยังไงก็อธิษฐานเอา
พระคาถานี้เป็นพระคาถาที่องค์จตุโลกบาลทั้งสี่
ได้นำไปมอบให้พุทธเจ้าบอกว่า
ข้าแต่พุทธองค์หากท่านถูกพวกบรรดายักษ์และเทวดาฝ่ายชั่ว
มาหลอกหลอนหลอกลวงบรรดาพระภิกษุสาวก
ให้เจริญมนต์บทนี้เขาจะกลัว

มีสติเนาะสิบสองราศียังไงก็แล้วแต่ต้องมีสติมาปัญญาเกิดสติเตลิดก็พังเนาะ
ต้องรับชมมูไนท์ ทุกคืนวันอังคาร
รับรองไม่พลาดที่จะได้รับข้อมูลที่ดีๆฟันธง เอาละครับ
ช่วงหน้านะฮะอาจารย์ลักษณ์นะครับจะพาไปทำบุญนะครับที่วัดหงรัตนาราม
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

วันนี้เราตามมูขั้นเทพไปมูกันให้สุดๆ ที่วัดหงส์รัตนาราม ราชวรวิหาร
อยู่ที่ถนนวังเดิมบางกอกใหญ่กันครับ
วันนี้ผมมาถึงพื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์
วันนี้คนไทยเนี่ยส่วนหนึ่งป่วยกายป่วยใจทุกกายทุกใจมีปัญหา
อะไรจะเป็นเครื่องนำพาให้เกิดอัศจรรย์ปฏิหาร
ต้องเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์พระศักดิ์สิทธิ์

วัดหงส์รัตนาราม ราชวรวิหาร
หรือชาวบ้านเรียกว่าวัดหงส์
สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยา
เรียกว่าวัดเจ้าสัวหง
เพราะตั้งตามชื่อของเศรษฐีชาวจีน
ผู้สร้างคือนายหงนั่นเองครับ
และถ้าย้อนไปในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี

วัดนี้ถือเป็นวัดที่มีความสำคัญอย่างมาก
พระองค์ทรงเป็นเอกอุปถัมภกบูรณปฏิสังขรณ์วัดหงส์เป็นการใหญ่ ทั้งยังทรงสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ขึ้น และทรงสร้างกุฏิและเสนาสนะอื่นๆ
กรุงธนบุรีได้บันทึกไว้ครับ

ดูจากการสร้างเนี่ยเห็นไหมครับ
งดงามอลังการของศิลปะประวัติศาสตร์
อันเกิดจากพระราชศรัทธาช่างศิลป
ที่มีความวิจิตบรรจงในฝีมือของภาพวาดหรือลายเขียนต่าง
มันเป็นเรื่องที่สืบศรัทธา
ในพระราชศรัทธาแห่งพระมหากษัตริย์

แค่เข้ามาก็เจริญตาเจริญใจเจริญจิตเจริญธรรมและก็เจริญดวงชะตาราศีครับ หลวงพ่อพระ

นี่ขอเจริญพรพระอุโบสถนี้สร้างขึ้น
โดยพระราชศรัทธาของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
เมื่อท่านได้สร้างกรุงธนบุรีศรีมหาสมุทรแล้ว
ท่านก็มีพระราชศรัทธาในวัดหงส์
ซึ่งเดิมเป็นวัดเล็กมีเนื้อที่เบื้องต้นเพียงไม่กี่ไร่นะ
แล้วก็เมื่อพระองค์มีพระราชศรัทธาแล้วก็ได้มาบูรณะ
แล้วก็ขยายอาณาเขตของบริเวณของวัด
ในสมัยนั้นว่ากันมาว่าอุโบสถหลังเดิมชำรุดทรุดโทรม
พระองค์ก็มีพระราชศรัทธาก็สร้าง สร้างพระอุโบสถหลังใหม่

ท่านก็ได้สร้างองค์หลวงพ่อพระประธานองค์ใหม่คู่กับพระอุโบสถ
เพราะว่าพระอุโบสถใหญ่ถ้าพระประธานองค์เล็กก็จะไม่สมไม่สง่า
แต่ว่าสิ่งที่ท่านสร้างเป็นเคล็ดกับพระอุโบสถหลังนี้

เสาเนี่ยจะขนาดสามคนโอบแล้วก็มีทั้งหมดสิบสองเสา
คติการสร้างเนี่ยโดยท่านมีความเชื่อทางด้านของโหราศาสตร์
เป็นเสาค้ำ ดวงชะตาราศีเกิดทั้งสิบสองราศี
ทำไมถึง ตั้งเสาเรียงคันเข้าหาองค์หลวงพ่อพระประธานเหมือนกับ
เราถ้าเรายืนหน้าพระอุโบสถแล้วจะเห็นว่าเป็นการดึงสายตาของผู้ที่เข้ามาเนี่ย มา
ที่จุดโฟกัสก็คือองค์หลวงพ่อพระประธาน โดยตรง โดยตรง แต่
นี่ก็เป็นพระราชศรัทธาที่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้อัญเชิญมา
พระองค์ดำไม่ใช่เป็นพระที่ทารักหรือไม่ใช่เป็นพระที่ที่เป็นสีดำเพราะเป็นเหล็กนะครับ
พระสีดำเกิดจากโลหะทั้งหมดเก้าชนิด ได้แก่ทองคำเงินทองแดง
ที่เป็นโลหะบริสุทธิ์ทั้งหมดทั้งเก้าชนิดตามหลักสูตรของโลหะศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่านวโลหะ
นี่เป็นพระที่ใช้ในพิธีการสร้างในการทำพิธีชัยสงคราม
การเจริญพิพุทธมนต์ชัยสงครามการทำน้ำพุทธมนต์ชัยสงคราม
คือเป็นเหมือนยันพิชัยสงครามต้องจานยันพิชัยสงครามลงโลหะแล้วหล่อพระนี้
มีมาแต่โบราณเพราะฉะนั้นผมว่าการอัญเชิญมาเนี่ยมีนัยยะสำคัญ
ท่านทั้งหลายที่มากราบไห้สักการะจะได้เหมือนกราบหนึ่งได้สอง
เป็นมหามงคลเสริมดวงชะตาราศี
พระประธานที่ประดิษฐานในพระอุโบสถ
ชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อสุขและพระพุทธรูปสีดำเรียกว่าพระแสน
ถือเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเข้ามากราบสักการะบูชากันเป็นจำนวนมากครับ
โดยมีความเชื่อว่าหากผู้ใดเดือดเนื้อร้อนใจเกิดความทุกข์กายทุกข์ใจ
ก็จะมาขอพรจากท่าน และมักจะแก้บนด้วยไข่ต้มและปลาร้าครับ
พ่อจะบอกว่าประวัติเนี่ยต้องถวายไข่ต้มปลาร้า
แบบเหมือนกุ้งผ้าปลายำคือเหมือนว่าเป็นเป็นพระมาจากทางล้านช้างนะครับ
ล้านช้างก็คือมาทางลาวนะครับทีนี้มันมีอีกอย่างหนึ่ง
เมืองลาวหรือล้านช้างเนี่ยเป็นเจ้าแห่งพญานาคาราช
พระทุกองค์ที่สร้างในเมืองล้านช้างจะต้องมีพระมีเทวดาพญานาคาราชสถิตรักษา
เพราะฉะนั้นเวลานี้เป็นเวลาของปีแห่งพญานาคาราช
นี่แหละครับ สายบุญพญานาคราชต้องมาเพราะมีบารมีของพญานาคราชสถิต
และที่เคล็ดลับการไหว้เพิ่มเติมอย่างหนึ่งพญานาคาราชท่านชอบดอกมะลิวันคือดอกมะลิ
ความหอมแห่งดอกมะลิคือกลิ่นกายแห่งโภคาวดีนครในเมืองบาดานพิภพ
และกินกายพญานาคราชมันเนี่ยนอกจากสิ่งที่จะมาบนบานสารกล่าวสักการะ
หมดโรคภัยไข้เจ็บทุกโศกโพยภัยแล้วเนี่ย
ก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการที่จะมาไหว้แล้วให้เป็นมงคลได้รับพรจากพญานาคราช ผมก็เห็นว่าเป็นอย่างนี้นะครับ สักเคกามิจารูเปคือริสิขะระตเตจันตริเควิมาเนทีเประเทจะ
คาเมตรุวนะคหเนเคหะวัตุมหิเขเตภุมาจยันตุเทวาชละทะลาวิสเมยักขะคันทัพนาคาติทันตา
สันติเกยังมุนิวรวจนังสาธุ สาธุข้าพเจ้า รักเลขานิเทศและสาธุชนทั้งหลาย
ขอน้อมสักการะวันทาองค์พระปฏิมา
คือหลวงพ่อโตหลวงพ่อทองอันศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อแสนเมืองเชียงแตง
ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอการบูชาสการะแห่งข้าพเจ้าทั้งหลาย
เมื่อกลับไปประกอบกิจด้วยสัมมาอาชีวะมีวิริยะอุตสาหะไม่งอมืองอเท้าละไซ
หนึ่งจงร่ำรวยและโชคดีจงสำเร็จในทุกประการ
การเรียนการสอบจงผ่านสำเร็จสมประสงค์ สมัครเข้ารับราชการสำเร็จได้ดังใจจำนง
มีโชคราบเป็นที่รักแก่มนุษย์และเทพยาทั้งหลายจากนี้บัดนี้สืบไปเมื่อหน้านั้นเทิน
เอาละครับขอให้นี่คืออีกหนึ่งมงคลขวัญกำลังใจและมงคลโชคดีแก่มูไนท์ทุกคนตั้งแต่บัดนี้
ใครที่มาเที่ยวมามูที่วัดหงส์สามารถสักการะบูชาตามจุดต่างๆที่ทางวัดแนะนำรวมทั้งหมดห้าแห่งครับ
จากอุโบสถด้านหลังจะมีพระพุทธรูปทองคำประดิษฐานอยู่ เสร็จแล้วเดินเลียบอุโบสถไปทางริมคลองบางกอกใหญ่
จะเจอตำหนักของสมเด็จพระสังฆราชชื่น และสมเด็จพระสังฆราชสุขที่ทั้งสองพระองค์เคยจำพรรษาที่วัดหงส์แห่งนี้
ต่อจากนั้นเป็นศาลสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีมหาราชครับ
ตรงนี้คือที่ดั้งเดิมนะคือศาลดั้งเดิมอะ ที่ เป็นที่ที่ว่าสร้างถวายในสมเด็จพระเจ้าตากสิน อืม
มีความเชื่อว่าโลหิตของท่านหยดลงตรงนี้นะ ทำไมต้องรู้ว่าตรงนี้
เพราะว่าในสมัยรัชกาลที่ห้าน่ะท่านเสด็จมาทอดผ้าพระกฐินโดยเรือนั้นนะครับ
มันมีภาพภาพหนึ่งที่ท่านขึ้นจากท่าน้ำของวัดแล้ว
เจ้าหน้าที่ได้ฉายภาพมาทางด้านนี้จึงเห็นติดศาลตรงนี้จึงรู้ว่าอ๋อตรงนี้คือดั้งเดิม
ในสมัยรัชกาลที่ห้าแสดงว่าศาลตรงเนี้ยมี มาก่อน มีมาแต่เดิม มีมาแต่เดิม
ในฝั่งธนบุรีนี่นะครับ จะมีพระมหากษัตริย์ที่สำคัญที่เป็นมหาราชของคนไทย
ก็คือสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช รัชสมัยแห่งกรุงธนบุรีมีเพียงแค่สิบห้าปีเท่านั้น
ตั้งแต่พศสองพันสามร้อยสิบจนถึงสองพันสามร้อยยี่สิบสี่ พอสองพันสามร้อยยี่สิบห้าก็เปลี่ยนไปเป็น
เป็นกรุงรัตนโกสินทร์นะครับเพราะฉะนั้น บารมีของท่านมีมากล้นด้วยว่า
พระองค์นำกู้ชาติเพราะฉะนั้นใครก็ตามทีที่
หมดแรงอ่อนกำลังไม่มีกำลังกายกำลังใจ
ชีวิตจะสู้ไม่สู้สู้ไม่ไหวยังไง
มาขอพรจากพระเจ้าตากเนี่ยดีเป็นมงคลนะครับ

คุณก็อาจจะยกมือไห้พนมแต่ผมจะถวายบังคม
ตอนนี้ก็จะพาคุณโยมหมอลักษณ์แล้วก็ท่าน
ซึ่งพระองค์ท่านได้ใช้
น้ำมนต์นี้ในการประกอบพิธีหลายๆพิธี
ท่านต้องมาเอาน้ำมนต์มาสงอย่างที่คุณโยมหมอรักก็มาสงน้ำมนต์ที่นี่ก่อนแล้ว
เข้ามาทำพิธีในพระอุโบสถของพระองค์
เพื่ออาศัยบารมีของสิ่งที่พระองค์ยึดเหนี่ยวนับถือนั้นเป็นพลังทำให้พระองค์ทำราชการสงครามได้สำเร็จนะ
และนี่ก็คือสระน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์
จะมีชาวบ้านจากทั่วสารทิศมาอาบน้ำมนต์ที่วัดนี้กันมากมาย
ซึ่งจะมีพิธีการอาบน้ำมนต์เป็นประจำทุกเดือนครับ

เป็นสระนะใช้คำภาษาเพราะมีขนาดใหญ่นะ ความ ใหญ่นะฮะ
ฟ่างเนี่ยห้าวายาวเนี่ยยี่สิบห้าวานะ

ปัจจุบันนี้ถามว่าแล้วน้ำเนี่ยมาจากไหน
ก็อาศัยน้ำประปาของทางประปาบางกอกน้อยเนี่ย
ระบบการดูแลสระเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปทุกสามเดือนนะ
ก็จะมีการดูแลสระและทำความสะอาดนะ
คือเขามีน้ำมนต์ที่ทำพิธีเติมลงไปอยู่

ชเวดากองเขามีการส่งน้ำทั้งวันทุก ทั้งคืน ทีนี้กลางคืนประมาณหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มเนี่ยเขาก็ส่งใช่เขาส่ง
จัดให้มีการส่งน้ำ เออเราสักหน่อยโอเค
นี่น้ำมนต์พระประจำวันใครก็คนเกิดไหนก็มาส่งน้ำพระประจำวันเกิดตามตัวตนของแต่ละคนเลยครับ
เห็นไหมครับเนี่ยนี่นะครับ ตรงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็มีเท้าศรีสุโธนคราชนะครับเขาสร้างไว้งดงามนะครับ ไว้ให้คนมากราบสักการะ แล้วก็ไม่ได้เพิ่งมานะ มาสักสองสามปีแล้ว แสดงว่าเหมือนหลวงพ่อถ้ารู้ว่าต่อไปพญานาคราชจะมีพลังบารมีแผ่บารมี ใช่นะ ใช่นะ
บรรยากาศในพิธีอาบน้ำมนต์ชาวบ้านจากทุกที่ต่างก็มาร่วมพิธีกันแต่เช้าโดยการอาบน้ำมนต์ที่วัดนี้จะไม่ต้องเปลี่ยนผ้าหุ้งนุ่งกระโจมอกแต่อย่างใดเพียงใส่ชุดสุภาพเรียบร้อยทั้งชายและหญิงในการอาบน้ำและอย่าลืมตระเตรียมชุดมาเปลี่ยนให้เรียบร้อยก็พอครับ
ในเดือนที่ผ่านมามีผู้มาอาบน้ำมนต์ ตามลำดับบัตรคิวถึงหกร้อยกว่าท่านนะนะ

ฉะนั้นเลยต้องใช้ระบบบัตรคิวเพื่อจัดความเป็นระเบียบ แล้วก็เวลาเข้าสู่พิธีการอาบก็จะจัดให้เข้าอาบชุดละสิบห้าท่านนะ

แล้วก็มีพระสงฆ์ที่มาทำพิธีอาบอีกห้ารูปนะประจำองค์

เราอยู่ที่บ้านเราทำไมมองหน้าใครอะไรอย่างนี้

เออเราเป็นคน แต่บอกตรงๆนะ
แต่ก่อนเป็นคนที่ใจร้อนมาก
แต่พอเรามาอาบน้ำมนต์ที่เนี่ยเก้าครั้ง

เรามาแล้วเราเรารู้สึกว่าเราจะเป็นคนที่ใจเย็นอะ
มาได้สิบครั้งแล้วนะคะ ทุกเดือนนะ
เออก็ช่วงก่อนเราจะรู้จัก

เขาทำงานแล้วน้าก็แนะนำมา
แล้วก็รู้สึกว่ามาแล้วรู้สึกดี
มารดน้ำมนต์ก็ขอให้มีชีวิตดีขึ้น
การงานดีขึ้นมีคนมาจ้างทำเรื่อย

คนมาจ้างเรื่อยงานไม่ขาดมือ

ตั้งแต่อาบน้ำมนต์ครั้งแรก
หนูก็ได้แหวนทองนี้ค่ะ

เพราะว่าคนตั้งเยอะที่เป็นลูกค้าเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
กลับไปตอนเช้าน้องเอาส่งกล่องมาให้บอก

พอแกะออกมาเป็นแหวนทองอะค่ะ

หนูก็ไปรีวิวเพจของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะก็ได้รางวัลเป็นแหวนมาเนี่ย
ก็เลยใส่มามาด้วยวันนี้ค่ะ

ก็มีความทุกข์หรือว่ามา เสริมบุญให้ตัวเองอะไรอย่างนี้
แล้วก็อาจจะแบบบางคนเขาก็มาแบบมีความสุขนะ
เหมือนตั้งใจมารับพรรับสิริมงคล
ใช่ บางคนเขาก็มาอาจจะไม่ได้ทุกข์ก็ได้
อย่างหนูมาหนูก็มีความสุขดีนะเหมือนเรามารับเพิ่ม
ครั้งหนึ่ง พ่อตากได้ฝันถึงองค์พ่อตาก
ท่านบอ กว่า มี อะไรทำไมไม่มาหาพ่อพ่อดูแล เจ้า อยู่ ก็จะใช้เวลาประมาณ ถ้า หกร้อย คนก็ ประมาณ สี่ สิบ รอบเอง
ก็คือตอนนั้นก็คือทำให้เรารู้สึกว่า
ตั้งแต่นั้นมาตั้งแต่เราอาบน้ำมนต์ที่นี่เนี่ยชีวิตเราดีขึ้นมาเรื่อยๆ
จนทุกวันนี้ก็ชีวิตดีขึ้นค่ะ
คือสามารถที่จะ ได้งานใหม่ ก็ เงินเดือนก็ดีกว่าเก่า
แล้วก็ชีวิตสุขสบาย แล้วก็ได้กัลยาณมิตรเพื่อนลูก
เพื่อนลูกที่ที่ที่ลูกชายเราเสียชีวิตไปเนี่ย
เพื่อนของลูกมาดูแลเรา กลายเป็นความผูกพันมาก

หากท่านใดต้องการมาร่วมพิธีอาบน้ำมนต์ที่วัดหงส์
ก็สามารถมาได้ในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้
หรือเข้าไปดูปฏิทินการอาบน้ำมนต์ของทางวัดได้เลยครับ
เรื่องราวที่เป็นมงคลในแผ่นดินไทยแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์
ใครที่ผ่านชีวิตเจอเรื่องราวของชีวิตมากมายที่เป็นความทุกข์
นี่คือที่ศักดิ์สิทธิ์กลางกรุงธนบุรี
ที่มีมาแต่โบราณการปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งของกรุงรัตนโกศิลป
ชาวไทยคนไทยทั่วแผ่นดินต้องมา
เอาละครับวันนี้ต้องต้องกราบนมัสการขอบพระคุณท่านพระครูสถิตรัตนพงศ์นะครับ
ที่ท่านเมตตาให้ความรู้แล้วก็นำเยี่ยมชมและน้อมสการะพระปฏิมา
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดหงรัตนารามครับ
ผมไม่มีอะไรมอบหนังสือพญานาคให้ท่าน
โอ้สาธุโมทนา
อาจารย์ตอนนี้คนก็ชอบมากที่อาจารย์พาไปวัด
ไปดูว่าที่ไหนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเรื่องราวยังไง
มูสุดกับมูขั้นเทพ
จริงแล้วท่านผู้ชมเองถ้าสมมุติมีที่ไหนดีที่ไหนเด็ด
ที่ไหนรู้สึกว่าหาคำตอบไม่ได้

ถ้าผมมีความรู้ผมก็จะให้ความคำตอบในสิ่งที่ผมรู้
โอเคนะครับเอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ
พบกันได้ใหม่นะครับกับมูไนท์

จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกลับถึงชั้น

ท่านครับสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป